ผ่านไปแล้วมาดูเรื่องสุขภาพกันหน่อยนะ

อย่าแบบชะล่าใจนะต้องดูแลตัวเอง
อัพตัวเองบ่อยนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่ผัดไทยนะฮะ
อารมณ์ดีตลอดเลยแต่บอกเลยชีวิตนี้ก็มีปัญหาสุขภาพเหมือนกัน

เกือบจะตายแกบอกงี้นะเกือบพลาดไปกินไข่
จนเป็นเหตุให้โรคไตกลับมากำเริบคุณผู้ชม
ใครจะไปคิดว่าของเล็กน้อยแบบนี้เนาะ

ป่วยด้วยโรคไตระยะที่ห้าแล้วคุณผู้ชม

แต่กำลังใจดีเห็นแกแฮปปี้สนุกสนานแบบนี้

แล้วลูกสาวแกก็เก่งมากเรียนจบหมอเนาะ
คอยดูแลอยู่เลยกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง

วันนี้สิ่งที่พี่ผัดไทยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
คืออาหารการกินค่ะพี่แกบอกว่า
กินได้แค่ผักสีอ่อนข้าวขาวเนื้อสัตว์
แตะไม่ได้เลยนะไข่เคยอะไรที่มีส่วนผสมของไข่
เค้กขนมหวานไปก่อนเลย
หน้าจอไม่ได้เลย มิฉะนั้นแล้วก็อาจจะช็อกได้

ต้องบอกเพื่อนทุกคนอย่ายัดเยียดให้ฉันกินเด็ดขาด
พี่ก้องปิยะพี่ท็อปดารณีนุษย์เนี่ยต้องคอยห้ามคอยปรามนะ
บางทีแบบอันนี้มีใส่มีใครอยู่อันนี้มีใครอยู่

สำคัญแกบอกเห็นแกสนุกสนานแบบนี้เพราะอะไร

คุณหมอบอกว่าห้ามเครียดและทำทุกอย่างให้ตัวเองแข็งแรง

ไปฟังเสียงพี่ผัดไทยกันหน่อยค่ะ
ไข่มันมีมันถ้าไข่แดงมันจะมีฟอสเฟสอะค่ะ
มันจะทำให้แบบค่าไตมีปัญหาแล้วก็คัน

คิดว่าไม่น่ามีปัญหาแล้วไปกินแล้ว

ก็เข็ดเนี่ยไม่เห็นโรงศพไม่หลั่งน้ำตา

เอ้ยพอจะตักอะไรหน่อยเอ้ยกินได้เหรอ

รู้ว่าพอแม่ป่วยแล้วเขาก็ต้องทุกข์เนาะอะไรอย่างนี้